และจากเหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นนี้เนี่ยนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ฮะ
ก็ได้สั่งให้มีการดำเนินการตรวจร่างกาย
ของตำรวจทั้งประเทศโดยที่ไม่ต้องมีการรอการตรวจร่างกายประจำปีนะคะ
แล้วก็ประสานกับทางกระทรวงมหาดไทยด้วย
ให้เข้มงวดกับการครอบครองอาวุธปืนของตำรวจที่พ้นราชการไปแล้ว นะคะ ครับ
แล้วก็บอกว่าก็ได้มีการสั่งเพิ่มมาตรการเข้มข้นในการตรวจสอบตำรวจ
ที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดและยาเสพติดนะคะ
การแก้ปัญหายาเสพติดตอนนี้ได้สั่งเพิ่มมาตรการเอาจริงเอาจัง
กับกลุ่มผู้คุ้มคลั่งแล้วก็ปราบปรามเครือข่ายทันที
ส่วนประเด็นเจ้าหน้าที่ผัวพันยาเสพติดก็สั่งตรวจร่างกายต่อเนื่อง
โดยไม่ต้องรอตรวจประจำปีนะคะ
และถ้าพบว่าใครเกี่ยวข้องก็ต้องถูกดำเนินการทางวินัยและอาญาทันที
ส่วนตำรวจที่กระทำความผิดและครอบครองอาวุธปืน
ต้องถูกอายัดคืนทรัพย์สินของราชการและประสานกระทรวงมหาดไทย
ไม่อนุญาตตำรวจที่มีความผิดครอบครองอาวุธปืนซ้ำค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราคงมีการมาทบทวนอะไรอีกทีหนึ่งนะว่า
กระบวนการการ มีและใช้อาวุธปืนของบ้านเราเนี่ยมีจุดจุดโหว่จุดใดบ้างนะฮะ
เดี๋ยวก็คงจะต้องประสาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยกันอีกทีนะฮะเรื่องนี้นะฮะ
วินัยของตำรวจเนี่ยถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ย โทษค่อนข้างแรงนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่ถึงแม้ว่า อาจจะมีโอกาสให้ว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วย
แต่ว่าทางวินัยของตำรวจเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานทันที่อาจจะสูงนะครับ
อันนี้ก็ต้อง เราก็ต้องตักเตือนกันนะเพราะว่าถ้าไปเกี่ยวข้องยาเสพติด
ไม่ว่าจะเป็นเสพหรือครอบครองหรือว่าเป็นโทษวินัยร้ายแรงนะครับ
ขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ตอบรับนโยบายดังกล่าวทันทีนะคะ
ซึ่งรองโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ระบุถึงสาเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูบอกว่า
การใช้อาวุธปืนของตำรวจนั้นต้องมีใบรับรองความประพฤติ
ส่วนตำรวจที่ถูกออกจากราชการถ้าหากถูกตรวจสอบว่ามีประวัติการกระทำความผิด
พบว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะไม่สามารถขออาวุธส่วนตัวได้
หลังจากนี้ผู้บังคับบัญชาทุกนายต้องสุ่มตรวจพฤติกรรมและสารเสพติดผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดค่ะ
ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้กล่าว
ถึงมาตรการควบคุมอาวุธปืน
บอกว่าการจำกัดใบอนุญาตครอบครองเป็นเรื่องยาก
ให้ความสำคัญเรื่องสภาพจิตใจของผู้ครอบครองมากกว่า
เช่นเดียวกับข้อเสนอเพิ่มความปลอดภัยสถานศึกษา
ซึ่งมีเด็กเล็กซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องยาก
แล้วก็ได้ถามกลับนักข่าวค่ะ

ขยับตัวทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีห้าแนวทางสำคัญที่จะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ฝ่ายปกครองนั้นปฏิบัติ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเรียกประชุมด่วนเพื่อวางแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติด
เป็นการถอดบทเรียนจากกรณีนี้แหละครับแล้วก็ได้ร่วมไว้อาลัยกับเหตุการณ์ดังกล่าว

จะต้องเพิ่มกล้องวงจรปิดครับ
แล้วก็วางบุคลากรเพื่อดูแลความปลอดภัยในแต่ละพื้นที่
และเร่งรัดมาตรการ ห้า แนวทางสำคัญได้แก่
การปราบยาเสพติดโดยการตรวจสอบเข้มข้น
ไม่เพียงประชาชนกลุ่มเสี่ยงแต่จะต้อง มุ่งไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐกลุ่มเสี่ยงด้วย

ปลุกการมีส่วนร่วมการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชน
เพื่อแจ้งข้อมูลกลุ่มเสี่ยงเตรียมการป้องกันก่อนเกิดเหตุ
สนับสนุนตั้งด่านชุมชนฝ่ายปกครองกับตำรวจ
ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดต้องลงพื้นที่รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด
ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่
เข้มงวดคุณสมบัติผู้ขออนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนทั้งประชาชนและอดีตเจ้าหน้าที่ หากขาดคุณสมบัติ
หากขาดคุณสมบัติต้องถอนใบอนุญาตทันที
และดำเนินคดีอาญาตามพรบอาวุธปืนโดยไม่มีข้อยกเว้น
นี่คือมาตรการเร่งด่วนที่ออกมาจากกระทรวงมหาดไทยครับ